อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติได้เปิดเผยภาพร่างการออกแบบเหรียญพระราชทานตามที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรับสั่งให้สร้างเหรียญพระราชทานแก่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย
ผู้สร้างศิลปะวัดร่องขุน
นำภาพร่างการออกแบบเหรียญพระราชทานตามรับสั่ง

จัดแสดงภายในหอศิลป์วัดร่องขุน
ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมือง
โดยเป็นภาพร่างด้วยเทคนิคดินสอดำบนกระดาษ
มีอยู่สองภาพนะคะคือภาพทรงชนะมารปี สองพัน
และภาพร่างสมบูรณ์แบบที่แก้ไขตามรับสั่งปี สองพัน
ซึ่งทั้งสองภาพมีองค์ประกอบหลักเป็นช้างสามเชือก
ชูรูปหัวใจและอักษรพอ
โดยในภาพแรกมีลายพระราชหัตถเลขาส่งให้แก้ไขภาพร่างกำกับไว้
ส่วนภาพใบที่สองเป็นภาพที่แก้ไขให้สวยงามสมบูรณ์
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าเมื่อปี สองพัน
มีโอกาสได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการร่างภาพเพื่อจัดทำเหรียญพระราชทาน
แก่แพทย์และพยาบาลผู้รักษาพระหทัย

โดยได้จัดทำภาพร่างกว่า ยี่สิบ ภาพให้มีพระราชวินิจฉัยอย่างละเอียดค่ะ หมายความว่าพระองค์ท่านเลือกแล้วช้างผมมีหลายหลายแบบสามเชือกอยู่ในลักษณะการที่แตกต่างมากพระองค์ท่านทรงเลือก เลือกอันนี้รูปนี้แล้วก็แก้ให้ดูว่าแก้
อย่างนี้นะ แล้วก็เขียน เหมือนแซวผมว่าช้างน่าดุเกินไปนะจริงๆแล้วก็มาดูก็น่าดุจริงๆนะอันนี้เป็น พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
และ ผมแก้องค์ประกอบด้วย
แก้องค์ประกอบของภาพก็จึงมาเป็นภาพนี้
อันนี้เป็นภาพที่แก้ตาม พระราชกระแสรับสั่งให้แก้
ดังนั้นก็แก้ตามพระองค์ท่านบอกงวงเป็นอย่างนี้

แล้วก็ชูงวงบิดอย่างนี้ไม่ใช่บิดอย่างนั้น
อันนี้คือสิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่ง
แล้วก็ผมก็ได้แก้แล้ว
อันนี้ก็เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมา
เป็นเหรียญส่วนพระองค์เพื่อมอบให้แก่
คณะแพทย์พยาบาลผู้ดูแลท่าน
ตอนที่ป่วยครั้งแรกที่ศิริราช
อาจารย์เฉลิมชัยกล่าวทั้งน้ำตานะคะว่า
การถวายงานภาพร่างดังกล่าว
ทำให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพทางศิลปะ
ทั้งเรื่ององค์ประกอบการประสานกลมกลืน
รูปลักษณ์ ความสัมพันธ์ รูปทรงและความสมดุล
นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างหาที่สุดมิได้
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ถวายงาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช